คลิปนี้มีการเผยแพร่กันในโลกโซเชียล
เป็นผู้โดยสารที่เดินทางในเรือที่คลองแสนแสบ
แล้วก็เกิดพลัดตกเรือขณะกำลังเทียบท่าค่ะ
เหตุการณ์นี้โชคดีเพราะว่ามีกระเป๋าเรือในกระโดดลงน้ำ
ไปช่วยเอาไว้ได้ทันล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว

และนี่ก็เป็นภาพที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าทิพชิน

ขณะกระเป๋าเรือกำลังช่วยชีวิตผู้โดยสารหญิง
หลังพลัดตกเรือในคลองแสนแสบ
โดยระบุว่าเช้านี้สดๆร้อนๆย่านคลองตัน
ป้าท่านหนึ่งกล้าวพลาดค่ะพลัดตกน้ำตอน เก้าโมงสามสิบห้านาที
เจ้าหน้าที่ก็กระโดดเรือกระโดดจากเรือเนี่ยลงตามไปช่วยทันที
ป้าเนี่ยหายไปสิบนาทีหายไปสิบวินาทีค่ะขออภัย
หายไปประมาณสิบวินาทีแล้วก็หาเจอดึงขึ้นมาได้
ตอนนั้นคือโล่งใจมาก
นี่ค่ะเป็นเหตุการณ์กำลังช่วยชีวิต
แล้วน้ำค่อนข้างจะแบบมันไม่นิ่งอะนะน้ำในคลองแสนแสบ
แล้วน้ำในคลองแสนแสบเราก็รู้กันมันก็สกปรกด้วย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันก่อนบริเวณท่าเรือโรงเรียนวิจิตร
ในขณะที่เรือเนี่ยมุ่งหน้าไปบางกะปิ
หลังจากผู้โดยสารหญิงอายุประมาณ ห้าสิบ ปี

จากนั้นกระเป๋าเรือก็กระโดดลงไปช่วยเอาไว้ได้ทัน
คุณผู้ชม ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

บริเวณท่าเรือโรงเรียนวิจิตรวิทยาในซอยเอกมัยสามสิบเขต
วัฒนาก็ไปพบกับนายชินวัฒน์แซ่ย่าง
เป็นกระเป๋าเรือที่กระโดดลงไปช่วยผู้โดยสารเนี่ยแหละค่ะ
ก็เล่าว่าผู้โดยสารเนี่ยลงเรือมาจากท่าเรือสุเหร่าบ้านดอน
เพื่อจะไปลงท่าเรือโรงเรียนวิจิตร
พอมาถึงท่าก็ก้าวข้ามไปยังโป๊ะ
ด้วยมือที่ถือของมาด้วย
บวกกับเรือในโครงเคลงด้วย
แรงคลื่นก็เลยทำให้พลัดตกลงไป
จากนั้นเพื่อนกระเป๋าเรือของเขานะคะชื่อว่านายปัญญา

ก็กระโดดข้ามไปที่โป๊ะเรือก่อน
รอดูว่าคุณป้าท่านนี้ตกลงไปตำแหน่งไหน

ก่อนที่เขาจะโยนเสื้อชูชีพลงไป
แล้วก็หย่อนตัวไปช่วยตามค่ะ
ตอนเขาตกลงไปเขาก็จมไปเลย

เราก็ถอดกระเป๋าที่สะพายไว้

พอดีว่าเขาขึ้นขึ้นอีกทีก็ใกล้ตรงหัวเรือ
แล้วมันมีเชือกอยู่ใกล้ด้วย

ผมก็ต้องตะโกนไปว่าหย่อนเชื้อลงไปหย่อนเชื้อลงไป
แต่พอดีว่าคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นเป็นผู้โดยสารเหมือนกัน

ตอนนั้นผมหย่อนลงไปก็ ก็ยังดึงขึ้นไม่ได้ครับ
ก็เลยลงไปช่วยช่วยกันประคอง

ก็จะมีผู้โดยสารด้วยแล้วก็หลายคนนะครับเขาก็มาช่วย
ส่วนผู้โดยสารที่พลัดตกเรือเนี่ยนะคะ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่
ก็นำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลเพชรเวชตอนนี้

แต่ว่าแพทย์ยังคงนอนให้ดูอาการอยู่สัก หนึ่งถึงสอง วันก่อน
เนื่องจากว่าสำลักน้ำด้วยค่ะ
ด้านนายชวริต เมธยประภากรรมการผู้จัดการ
บริษัทครอบครัวขนส่งจำกัด
ผู้ที่ได้รับสัมปทานเดินเรือในคลองแสนแสบเผยว่า
เบื้องต้นทางบริษัทก็ช่วยเหลือผู้โดยสารรายนี้
โดยการชดใช้เงินตามมูลค่าข้าวของที่ตกลงไปในน้ำ
รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
รวมทั้งรวมทั้งค่าโทรศัพท์มือถือที่พลัดตกลงไปด้วยนะคะ

ทางบริษัทก็เป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายด้วยเช่นกันค่ะ